คุณผู้ชมตามที่เรานำเสนอข่าวไปว่าเรื่องของการปล่อยโคมลอย
มันเป็นความเชื่อของชาวล้านนาว่าปล่อยแล้วเป็นการปล่อยทุกข์ปล่อยโศกปล่อยโรคปล่อยภัยขึ้นไป
แล้วก็ความสุขจะกลับมา แต่ถ้าเกิดปล่อยไม่ดูสถานที่มันจะกลายเป็นการวางเพลิงไปได้
พอมันไปตกใส่รถรถจะไฟไหม้ไปตกใส่บ้านบ้านจะไฟไหม้
เหมือนเหตุการณ์นี้หนุ่มคนนี้เกือบเสียรถไปจากการปล่อยโคมลอยคุณผู้ชม
ดูนะครับ เป็นการปล่อยโคมลอยในงานลอยกระทงบริเวณริมคลองสมทวิน

ขณะที่บางลูกลอยไปติดสายไฟ
ก่อนจะหล่นลงไปใส่รถยนต์ของคนที่ไปร่วมงาน

ชาวบ้านเขาเห็นก็ต้องนี่นี่
ใส่รถแบบนี้ครับ นี่ก็ต้องวิ่งเข้าไปดับแบบนี้นะ ตายแล้วตายแล้ว
ไม่งั้นมันไหม้รถแน่นอนมันโดนยางนะครับ
ก็ใช้เวลาพอสมควรถึงจะช่วยกันดับได้แบบนี้
โอ้โหไม่งั้นรถคันนี้ไฟไหม้แน่นอนนะครับ
ชายหนุ่มที่เขานำคลิปไปโพสต์ในเฟซบุ๊ค
เขาบอกว่าเกิดสักประมาณสองทุ่มของเมื่อวาน
เขาบอกว่าอยากรู้ถ้ารถคันนี้ไฟไหม้
หรือเป็นรถแพงใครรับผิดชอบ

ไปจุดในห้องนอนตัวเองสิครับ
จะได้เผาบ้านไม่เดือดร้อนคนอื่น

ใส่รถคนอื่นให้คนอื่นเดือดร้อน
อันนี้คนที่เขาโพสต์คลิปเขาโพสต์เอาไว้นะ

แต่ก็มีคนฝ่าฝืนนะไปตั้งแผงวางขายโคมลอย

เดี๋ยวเกิดเพลิงไหม้ขึ้นมาก็ไม่คุ้มกันนะครับ
ในเวลาต่อมานะฮะประชาชนทนไม่ไหวร้องเรียนไปเลย

เทศกิจตำรวจก็เลยไปลงพื้นที่
สั่งห้ามพ่อค้าแม่ค้าขายโคมลอยเด็ดขาด

ดูเลยใครขายจับเลยแล้วก็ห้ามปล่อยโคมลอยในงานเลย

เพราะว่าไม่ไหวเดี๋ยวไฟไหม้ขึ้นมาไม่คุ้มกันนะครับ